อย่างที่บอกไปว่ามีคนมาอวดลูกนะคะแม้ว่ายังไม่ได้คลอดออกมาก็ตาม
คนที่ว่านั่นก็คือสาวเอ็มบุษราคำนั่นเองลูกสาวของพี่หม่ำนะคะ
ตอนนี้ท้องแก่แล้วนะคุณประมาณใกล้จะแปดเดือนแล้ว
อีกแป๊บเดียวเท่านั้นเดี๋ยวเราก็จะได้เห็นหลานตาม่ำกันแล้วนะจ๊ะ
ว่าจะหน้าตาน่ารักน่าชังขนาดไหน
ได้ลูกสาวนะของคุณเอ็มเนี่ยคุณเอ็มเขาเดินทางไปพบคุณหมอ
เพื่อตรวจคันตามเวลานัดค่ะก็มีการโพสต์ภาพตัวเอง
เป็นลูกสาวคนแรกให้ได้ชมกันเขียนแคปชั่นบรรยายความรู้สึกยาวเหยียดเลยค่ะ
คุณเอ็มบอกว่าตื่นเต้นมากที่จะได้เห็นลูกสาวที่อยู่ใน
ท้องตอนไปพบคุณหมอนะอยากจะรู้เหมือนกันว่าลูกแข็งแรงสมบูรณ์ดีหรือเปล่า
บอกถึงน้ำหนักของตัวเธอเองด้วยว่าอุ้มท้องมาถึงตอนนี้
น้ำหนักขึ้นเบาเท่าไหร่

คุณทายมาสิบกิโล นี่ดิฉันก็ไม่ได้ท้องดิฉันก็ขึ้นเท่าคุณเอ็มเขาเหมือนกัน

คุณเอ็มบอกว่าเวลาท้องแล้วก็ผิวคล้ำขึ้นนิดหน่อยนะฮะ
ส่วนหลังจากที่ตรวจเสร็จแล้วเธอมาอัปเดตให้ฟังเหมือนกันว่าเป็นยังไงบ้าง
เชื่อว่านอกจากคุณเอ็มเองแล้วก็คุณก๊อฟเองนะฮะ
คุณก๊อฟเนี่ยเป็นสามีตื่นเต้นเหมือนกันกับลูกคนแรกนะคะ
แต่ที่ตื่นเต้นกว่าอย่างที่บอกไปว่า
คุณตาม่ำตื่นเต้นมากรับรองว่ารับขวัญหลานคนนี้
โอ้โหชุดใหญ่อย่างแน่นอนอีกสักเดือนแป๊บเดียวเนี่ยคุณ
นับนิ้วไปแป๊บเดียวก็ครบเดือนแล้วเดี๋ยวจะได้เห็นกันนะว่าหลาน
หลานตาม่ำหลานยายมดเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะคะ
ต้องรอดูกันนะอาจจะเป็นซุปตาดวงใหม่ที่แจ้งเกิดในวงการบันเทิง

เหมือนครอบครัวนี้เขาเป็นครอบครัวสายหา
ใช่แล้วนะคะเดี๋ยวก็ต้องรอดูกันอีกทีนึง